เป็นเรื่องราวของช่างตัดผมร้านดังที่ชนบุรีครับ
ทำลูกค้าที่ร้านเนี่ยเยอะขึ้นเลยทีเดียว
และที่สำคัญคือตัวเองไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคา

ซึ่งย้ายมาค้าแข้งที่ชนบุรี เอฟ ซี ฮะได้ไปตัดผมที่ร้านครับ
ทำให้แฟนบอลเนี่ยอยากแวะไปใช้บริการตามที่เจ้าชายบลูนายได้ไปตัดบ้าง
เจ้าชายมาเตะฟุตบอลเหรอ เขาบอกว่าอ่าท่านนี้เนี่ย
เป็นหลานของกษัตริย์บูไนนะครับแล้วก็มาค้าแข้งกับชมบุรีเอฟซีนะครับ
ค้าแข้งมานะฮะล่าสุดนายธีรพัฒน์นะครับมั่งมีหรือว่า
ช่างทีเนี่ยเปิดเผยว่าตื่นเต้นแล้วก็ตกใจมากหลังโพสต์ภาพเจ้าชายฟาอิกนะครับ
มาเสริมหล่อที่ร้านนะครับทำให้ร้านของตัวเองเนี่ย
โด่งดังชั่วข้ามคืนนี้ฮะและมีคนเนี่ยแห่มาสอบถามจำนวนมากว่า
ร้านอยู่ที่ไหนอยากจองคิวมาตัดที่ร้านบ้างนะครับเมื่อถามว่าเจ้าชายบรูไนเนี่ย
มาตัดผมจะทำให้ร้านดังขึ้นแล้วก็จะมีการขึ้นราคาบริการหรือไม่
ช่างทีตอบว่ายังคงคิดราคาเดิมครับไม่มีการขึ้นราคาโดยค่าตัดผมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท
ถ้าสระผมด้วยก็จะเพิ่มเป็น สามร้อย บาท ซึ่งปกติทางร้านได้ตัดผมแล้วก็ให้บรรดานักเตะชลบุรี เอฟ ซี อยู่หลายคนนะครับ
ก่อนจะมีคำแนะนำให้เจ้าชายเนี่ยมาลองใช้บริการดู เจ้าชายหมายถึงเจ้าชายมาอยู่เตะอยู่ชลบุรี เอฟ ซี อยู่อยู่ อยู่ทีมของชลบุรีเลยเหรอใช่ครับถูกต้องฮะมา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

ก่อนเข้ารายการว่าตกลงแบบลูกค้าเยอะอะไรยังไงไหม
ปรากฏว่าทั้งทั้งทีว่านี่ดูข่าวใส่ไข่ทุกวันเลยครับตื่นเต้นมาก
บอกว่าเนี่ยลูกค้าเยอะมากคือเขาเลยไม่มีเวลาจะมารับหรือแบบตอบเยอะ

แล้ววันหนึ่งเขารับก็ได้แค่ประมาณแปด หก เจ็ดหัวเท่านั้นนะครับ

ท่านเจ้าชายนี่ติ๊บให้สองล้านจริงไหมเดี๋ยว
จริงเหรอเจ้าชายติ๊บสองล้าน
ฉันไม่เชื่อ นี่ไงมี
โทรไปถามสิเมื่อกี้ไม่ได้คุยกับช่างทีประเด็นนี้เลยสองล้านเลยเหรอ

เออเป็นไปได้ถ้ามุติสองล้านเปิดร้านให้เลยไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่รู้ว่าช่างทีตอนนี้ตอนนี้ลูกค้าแน่น
แต่หลายคนก็อยากตามไปตัดแล้วเพราะว่าอยากเท่อยากทรงประเทศแบบนี้
ทำเป็นแบบเหมือนเวทนานาไปเลยที่แบบเปิดเป็นเฟรนชายไปเลย
Never say cut ไปเลย อ่านะฮะ Never say cut ใช่ไหม ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา